เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาไปบุกตรวจคลินิกแพทย์แผนไทย
แต่ทีนี้คลินิกนี้ชื่อว่า
คลินิกมงคลจงกลทูบกระจ่างคุณผู้ชม

มูลนิธิมงคลจงกลทูปกระจ่างตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ก็ถูกนายชาตรีพิญญัยนิติกรชำนาญการพิเศษกองกฎหมายกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมคณะไปตรวจสอบการรักษาแพทย์แผนไทยค่ะ
ซึ่งภายในมูลนิธิมงคลจงกลทูปกระจ่างเนี่ยนะ
มีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลและระบุว่า
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างเป็นหมอพื้นบ้าน
ตามระเบียบกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยนะคะก็เป็นประธานของมูลนิธิมงคลจงกลทูปกระจ่างด้วย
ซึ่งท่านก็บอกค่ะว่า เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบ
ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยนะ ไม่บอกกันล่วงหน้าเลยนะ
แต่ก็ให้ตรวจสอบก็ใช้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะในการตรวจสอบ
ยืนยันบอกว่าทำตามกฎระเบียบความปลอดภัยทุกอย่าง
ทำตามการอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย
รักษาคนไข้ด้วยจิตที่เป็นกุศลไม่เคยเก็บเงินค่ารักษาเลย
ทั้งที่การดำเนินการทุกวันมันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ค่าใช้จ่ายยังต้องสูงมากด้วยไหนจะแอร์ไหนจะน้ำ
จะความสะอาดต่างนานานะคะ
เขาบอกว่าเขาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมาหลายปี
คนไข้ก็มารักษากันเยอะแยะเต็มไปหมด

ถ้าการตรวจครั้งนี้เจอว่ามีตรงไหนที่มันไม่ถูกต้อง
ยินดีปิดให้แต่ก็เป็นห่วงคนไข้ที่มารักษาเหมือนกันนะ
เพราะว่ามากันเยอะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้มีรายได้น้อยด้วย
ก็เลยเกรงว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าถูกปิดไปแล้วเนี่ย
เขาก็จะไม่มีที่พึ่งหรือเปล่าหรืออย่างไร